เพราะว่าทางฝั่งผู้ก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจสพเมืองนนทบุรีแล้วนะคะ
คือเรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ไปพบศพผู้ชายคนนึงถูกแทงเสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตก็คือนายนุกูลอยู่จุ้ยหรือในต้อมอายุสามสิบปี
พบศพที่เชิงสะพานข้ามคลองบางแพรกนะคะ
แล้วก็มีมีดเปื้อนเลือดตกอยู่ข้าง
ทีนี้ค่ะก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยก่อนหน้าที่จะถูกพบเป็นศพ

ทางฝั่งผู้เสียชีวิตก็คือมีตัวในต้อมผู้เสียชีวิตใช่ไหมคะ

ทางฝั่งกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยมีนายหยกและกลุ่มเพื่อน

ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือมันจะมีฝ่ายหนึ่งที่มีมีดด้วย
แล้วมันก็มีจังหวะชุลมุนเกิดขึ้น
ก็เลยมีทั้งคนเจ็บและคนตาย
สุดท้ายวันนี้นะคะเมื่อช่วงเย็นค่ะ
โมงเย็นนะคะทางในจุกที่เป็นมือฟันนะคะ
กับนายโยกไปมอบตัวที่สพเมืองนนทบุรี
คือทางครอบครัวติดต่อกับตำรวจว่าจะมอบตัวตั้งแต่เมื่อวาน

พอควบคุมตัวไปทั้งคู่ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศช่วงเวลาที่ควบคุมตัวอยู่
ทั้งสองคนให้การปฏิเสธ
บอกว่าทางฝั่งผู้ตายมาหาเรื่องก่อนค่ะ
แต่ทางตำรวจเนี่ยก็ได้มีการยึดอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
และเสื้อผ้าของผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเอาไว้เป็นหลักฐานและเป็นของกลางนะคะ
สุดท้ายแจ้งข้อหาสองคนนี้ตามนี้ค่ะ
นายคณะวัฒน์ปานอุทัยหรือในจุกอายุยี่สิบเก้าปี
โดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
นายกุลเดชสุวรรณหงษ์หรือนายหยกอายุสามสิบปี
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเหมือนกัน
แล้วก็เตรียมส่งตัวฝากขังพรุ่งนี้นะคะ

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปที่งานศพของผู้เสียชีวิตที่วัดบางแพรกเหนือนะคะ
เพื่อนคนใกล้ชิดไปร่วมงานศพกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
และคนที่ยังเสียใจยังทำใจไม่ได้มากที่สุดก็คือคุณแม่

คุณแม่อุทัยวันนุ่มอำอายุห้าสิบหกปี
แม่บอกว่า คือลูกเนี่ยนะคุยกับแม่นะบอกแม่ว่าแบบขอโทษแม่อยากกอดแม่
แล้วแม่บอกว่าตอนนี้แม่กังวลเรื่องของคดีความ
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ก็อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุดค่ะ
ซึ่งศพของผู้เสียชีวิตจะมีการชาปนกิจในวันพรุ่งนี้
แล้วคุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้คือวันเกิดของผู้เสียชีวิตพอดีวันที่เจ็ดมิถุนายน